สวัสดีครับ จากชุมชนหนองสังและวัดหนองสังนะครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้สูญเสียทุกคนทุกฝ่าย
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้
ในประเทศไทยของเราก็ไม่เคยพบเลย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่และตกใจ กัน
ทุกคน ทุกเขตทุกภาคนะครับ ในการเสียสูญเสียครั้งนี้ในภาวะที่สับสนในความรู้สึกของ
คนที่เสพข่าวสืบทราบว่ามีความสับสนมากมายหลายเรื่องทั้งผู้ที่ส่ง
ข่าวและเสพข่าวนะครับ ส่วนหนึ่งที่นำไปสู่ของความไม่ถูกต้องและ
ไม่เข้าใจกันนั้นก็จะมีบ้าง ในทางสังคมของเราซึ่งภาวะนี้ในส่วนของชาว
ชัยภูมิไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนทุกๆฝ่ายนะครับตั้งแต่ท่านผู้
ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอ ทาง ท่าน นายกเทศมนตรีตลอดจนประธาน
ชุมชนทุกชุมชน อ่าทางนั้นทั้งนี้รวมทั้ง
ชุมชนหนองสังด้วยและวัดหนองสังด้วยนะครับ ก็มีความพร้อมมีความเสียใจ
ในการที่สูญเสียและมีความพร้อมที่จะ ให้การช่วยเหลือในทุกๆด้านถ้าหากว่า
เป็นไปได้ที่ช่วยเหลือได้นะครับ ในกรณีที่มีการเกิดขึ้นในภาวะสื่อสาร
ของเราในวัดหนองสังของเราเนี่ยก็ดีนะครับออกมาว่ามีการกีดกัน
มีการต่อต้านมีการขัดขวางไม่ยอมให้นำศพของผู้ก่อเหตุ
เข้ามาบำเพ็ญกุศลหรือชาปนกิจที่วัดหนองสังนี้นั้น
หาได้เป็นความจริงแต่อย่างใดไม่นะครับทางจังหวัดชัยภูมิ
ซึ่งประกอบไปด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ดีท่านนายอำเภอก็ดี
ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ดีประธานชุมชนเจ้าอาวาสก็ดีนะครับ
มีความรู้สึกเห็นใจกับผู้สูญเสียทุกทุนทุกฝ่ายและพร้อมที่จะก้าวเดินไปด้วยกันนะครับ
ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้
เราจะไม่ทิ้งกันนะครับถ้าหากว่ามุมมองของชุมชนอื่นๆหรือคนอื่นๆ
มองว่าวัดหนองสังกีดกันนั้นอยากจะขอความกรุณาให้ท่านเข้าใจ
สมัยว่าวัดคือเขตอภัยทาน เราให้อภัยและให้ทานในทุกเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นเขตอื่นคนอื่น หรือว่าคนในชุมชน เราก็ยินดีที่จะร่วมบำเพ็ญกุศลและชาปนกิจ
ไม่มีการกีดกันไม่มีการกีดขวางและไม่ต่อต้านแต่อย่างใดนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยากจะขอความอนุเคราะห์ความร่วมมือ จากท่านสื่อมวลชนผ่านไปหาประชาชนทั่วทั้งประเทศนะครับว่า
ขอให้ท่านได้เข้าใจตรงกันว่าเราไม่มีการกีดกันกีดขวาง หรือปิดกั้นแต่อย่างใด
ความสูญเสียครั้งนี้ยิ่งใหญ่นัก เราเสียใจกับทุกๆคนทุกๆฝ่าย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ก่อเหตุนั้นเป็นคนที่ชัยภูมิเป็นคนของชัยภูมิ
ซึ่งชัยภูมิก็ เสียใจขอแสดงความใจอีกครั้งหนึ่งขอแสดงความ สูญเสียในครั้งนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็น ความจริงในการที่ ผู้ที่ไป สื่อสารหรือว่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น
ก็ขอให้ท่านได้ใช้ดุลยพินิจในการที่พิจารณาว่าความจริงนั้นคืออะไรเป็นอย่างไร
ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชาวชัยภูมิ ตั้งแต่พ่อเมืองลงมาถึงชุมชนและวัดทุกวัด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดหนองสังซึ่งเป็นวัดของ กำเนิดของผู้ก่อเหตุ
ยินดีและพร้อม ที่จะให้ความร่วมมือในทุกด่าน ทุกทุกฝ่ายทุกด้านนะครับ ที่จะก้าวไปด้วยกัน
ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ด้วยกัน และเราจะบำรุง จิตใจของทุกคนทุกฝ่าย
ให้มีกำลังใจให้มีความเข้มแข็ง
ก้าวต่อไปอย่างสง่างามด้วยความงามสง่าของความว่า ชัยภูมิเมืองผู้กล้า
เราจะต่อสู้ร่วมกัน เราจะช่วยเหลือกัน เราจะไม่ทิ้งกัน
ขอฝากอีกครั้งหนึ่ง ชัยภูมิไม่ทิ้งกัน
ชุมชนหนองสังไม่กีดกัน ไม่ขัดขวาง ไม่ต่อต้าน ครับ ขอบคุณมากครับ
ถ้าหากว่าท่านสงสัยประการใดก็โทรไปที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก ศูนย์
หนึ่งเก้าสองเก้า ผมปรีชาสินดีครับ
ยินดีที่จะให้ข้อมูลทุกเรื่องทุกฝ่ายของชุมชนหนองสังครับขอบคุณครับ
สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ขอเสียใจกับผู้ที่สูญเสียทุกท่าน
แล้วก็ทางวัดก็ไม่ได้กีดกันอย่างที่เป็นข่าวแต่อย่างใด
มีกระแสออกมาว่าหลายหลายคนในโซเชียลบอกว่าทางวัดหรือทางชุมชน ไม่ยินดีที่จะเผาศพอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ช่วยบอกว่าทางวัดตอนนี้รู้สึกอย่างไรแล้วก็ จะจัดการกับพวกที่มาคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ยังไงบ้าง ให้
แต่ว่ามีที่มาที่ไปทางวัดนี่จัดการให้หมด

ตมามาอยู่เลยเหมือนกัน ไม่ได้ห้ามไม่ได้ เพราะว่าวัดหนองสังนี่ก็เป็นของ
ชุมชน ศพที่มานี่ก็เป็นของชุมชนเนาะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ห่วงห้ามแล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่หก ถึง
วันที่วันนี้ก็มีศพอยู่สองสามศพมีงานมีงานมาตลอดเลยอาตมาก็
แล้วไม่ไม่ได้เข้าไปฟังในโซเชียลอะไร ก็เลยไม่ทราบพอมาทราบอีก
ทีก็มีแต่มีเรื่องขึ้นมา ก็เลยทางโยมปีชาโทรมาบอกอะไรอย่างนี้
ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
แต่เราทางวัดยินดี ยินดีที่จะรับศพ ขออนุญาต
ชนได้ถามว่ารู้สึกยังไงเรารู้สึกเสียใจ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วยังไม่พอยังรู้สึกเสียใจ
กับการที่มาถูกมองเป็นเป็นชาวบ้านและวัดของเรา
กีดกันกีดขวางต่อต้าน ซึ่งเราเป็นชาวพุทธ
ที่ยิ่งไปกว่านั้นบุคคลที่ก่อเหตุก็เป็นคนในประชาชนในชุมชนหนองสัง
เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ท่านก็ได้กล่าวไว้แล้วว่า
ไม่ว่าจะเป็นชุมชนไหนไม่ว่าจะเป็นใคร
จะมาบำเพ็ญกุศลที่นี่ไม่ขัดข้องไม่กีดกันไม่ขัดขวาง
ขอให้ทราบที่ไปที่มา แม้แต่ศพไร้ญาติเราก็รับเอาไว้
ติดตามสอบถามว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วเราก็ทำบุญฌาปนกิจให้
ไม่มีเจ้าภาพเราก็ยินดีเป็นเจ้าภาพให้นะครับโดยตลอด
เพราะฉะนั้นขอชี้แจงแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเรายินดีเจ้าอาวาสยินดีทางท่านร้อยตรีประยูรยินดี
คุณสมเกียรติยินดี ทุกท่านทุกคนยินดีนะครับ
ในนามของคณะกรรมการวัดในนามของชุมชนหนองสัง
ในนามของท่านเจ้าอาวาสนะครับ ยินดีในทุกเรื่องที่จะมีส่วนร่วม
โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้เราต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เข้าไปแก้ปัญหาร่วมกันก้าวเดินไปด้วยกันพาวิกฤตไปด้วยกันนะครับ
ข่าวออกมาว่ามีบุคคลหลายๆกลุ่มหลายๆฝ่ายแจ้งว่าทางวัดก็ดีทางชุมชนก็ดี
กีดกันขัดขวางต่อต้าน หาได้เป็นความจริงแต่อย่างใดไม่
ซึ่งข่าวนี้ผมไม่ทราบว่ามันออกมาได้อย่างไร
ซึ่งท่านเจ้าอาวาสก็ดีผมก็ดีทางคุณพ่อร้อยตรีประยุนก็ดี

ขออนุญาตนำเรียนสั้นๆว่าวันที่เก้าที่ผ่านมานั้น
ตอนเช้าทางวัดหนองสังได้จัดวัน กองทุนแม่แห่งชาติที่วัดหนองสัง
พอตกเย็นของวันที่เก้าก็มีการ ชาปนกิจศพนายไพรัตน์

พวกผมซึ่งเป็นคณะกรรมการวัดส่วนหนึ่งได้ปรึกษากันว่า
ถ้าหากว่า ทางเจ้าภาพเขานำศพของผู้ก่อเหตุมาที่นี่จะเอาไว้ตรงไหน

ท่านเจ้าวาดก็บอกว่าก็สุดแท้แต่ทางเจ้าภาพเพราะเราว่างทั้งสองศาลา
เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปเพราะเป็นวันแรกของการ สูญเสีย
คือวันที่เก้าก็คือเป็นวันที่ทางผู้ก่อเหตุ ได้เสียชีวิตนะครับ
ขอย้ำว่าเราไม่ได้ต่อต้านขัดขวางแต่อย่างใด
ขอบคุณครับ มีการประสานไปยังทางญาติมาไหมครับว่าเรายินดีที่จะให้มารับศพหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่มาเองเราจะไปรับเองที่โคราชเลย ขอบคุณครับ

คณะเจริญได้ไปที่บ้านของคุณแม่ผู้เสียชีวิตแล้วผู้ก่อเหตุแล้ว
ปรากฏว่าไม่พบผู้ใดนะครับไม่สามารถที่จะประสานได้แต่อย่างใด
ซึ่งเมื่อเช้านี้เราก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการของเราไปพบ อ่า
ทางเจ้าอาวาสวัดชัยภูมิวนาราม ซึ่งปกติแล้วคุณแม่ของท่านจะไปทำบุญที่นั่นอยู่ที่นั่น
แต่ก็ไม่ปรากฏพบคุณแม่ของผู้เสียชีวิตผู้ก่อเหตุแต่อย่างใด
ในขณะนี้ตอนนี้เรายังติดต่อญาติหรือคุณแม่ของผู้ก่อเหตุไม่ได้
แต่ถ้าหากว่ามีผู้มอบหมายให้ทางชุมชนหนองสัง หรือทางวัดหนองสัง
ไปรับศพได้ ในการรับมอบหมายครั้งนี้เรายินดีที่จะดำเนินการให้
ด้วยความเต็มใจไม่ขัดข้องนะครับขอบคุณครับ